เอามีดมาไล่แทงแล้วโอ้โหฟันหูเข้าไปด้วยนะ

ให้ตำรวจภูธรอุดรธานีไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย อยู่ที่ชุมชนไทยสมุทรหนึ่งครับเขตเทศบาล
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอคนนี้ฮะพี่ศักดิ์สิทธิ์อายุหกสิบเอ็ดปีนั่งอยู่บนเก้าอี้ใต้ต้นโพนะ
มีแผลโดนฟันที่กกหูขวาครับนี่โอ้โหนี่เราต้องย้อมสีเอาไว้
เลือดไหลอาบเลยมือซ้ายก็โดนมีดบาดไปเล็กน้อยครับ
แต่เขายืนยันนะ ไม่เอาเรื่องคู่กรณีนะ แล้วพี่ศักดิ์สิทธิ์ไหมพี่ใจดีอะ อืม
คู่กรณีเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันครับชื่อว่าสายันอายุสามสิบแปดปีโอ้โหอายุน้อยกว่าพอสมควร
นี่นี่ นี่คนนี้ก็เจ็บอยู่เล็กน้อยครับทั้งคู่เนี่ยเมาทั้งคู่นะ โอ้โห
แต่ยังพอให้การได้อยู่ครับศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์คนแรกนะ
เมื่อกี้ที่อยู่ใต้ต้นโพเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมมานอนเล่นอยู่บนเปรยวน
แล้วสายันเนี่ยนะมันเดินมามายิงกระต่ายใกล้ๆเขา ก็เลยด่าไป อ่า
สายันไม่พอใจทำไมทำไมยิงกระต่ายตรงนี้ไม่ได้มันจะ กระเด็นโดนพี่เหรอหรืออะไรเออ
ก็เลยเดินเข้ากลับเข้าบ้านไปแต่ไม่ได้กลับเปล่าถือมีดออกมาไล่แทงซะเลย
จากนั้นก็ต่อสู้ก่อรัดฟัดเหวี่ยงกันคุณผู้ชมฮะ จนตัวพี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโดนสายันฟันเข้าใบหูแล้วก็มือ
เขาทำยังไงเขาตอบโต้ไปคว้าก้อนอิฐแล้วก็ขวดเบียร์มาป้องกันตัวครับ
สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปแล้วก็บอกอีกนะ สายันเองชอบเมาเมาแล้วมาหาเรื่องชาวบ้าน
ส่วนสายันก็เถียงครับเล่าให้ฟังว่าตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อน
ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพี่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมาขอแจมด้วยขอร่วมวงด้วย
ปกติแล้วพอศักดิ์สิทธิ์เมาทีไรก็จะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็ด่าทอด้วยคำหยาบๆคล้ายๆเนี่ย
ก็เลยต้องไล่พี่ศักดิ์สิทธิ์ให้ไปไปไปพี่ไปไปนอนพักไป
ก็กลายเป็นว่าเมากันทั้งคู่นี่แหละคุณผู้ชม
แต่เห็นว่าสายันยังบอกอีกนะว่าศักดิ์สิทธิ์ตะโกนด่าไม่เลิกไง
ทนไม่ไหวด่าจังเลยเว้ยก็เลยคว้ามีดทำครัวยาวสามสิบเซนออกมาขู่
แต่ศักดิ์สิทธิ์ก็ยังยังไม่ยอมหยุดอีกนะ แล้วก็ปรีเข้ามาหาเขา
อันนี้สาสายันอ้างนะว่าพี่ ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปรีเข้ามาหาเขาอ่าอ่า
เขาก็เลยฟันฉับเขาให้ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนบ้าง
แค่อยากสั่งสอนพี่ศักดิ์สิทธิ์ก็เท่านั้นเองครับ